เดี๋ยวช่วงนี้พากันไปอีกหนึ่งจุด
ที่ต้องพาไปที่นี่เพราะว่ามีคนเขาถูกรางวัล
จากอะไรรู้ไหมคุณอะไรคะหลักกิโลเมตร
นี่คุณไปได้เลขนี้มาจากที่นี่หรือเปล่า

ดิฉันไม่ได้ไปดูตรงนี้แต่มันดันเป็นเลขเดียวกับที่ดิฉัน

มีหลายคนเขาถูกจากหลักกิโลเมตรบริเวณจุดกลับรถ
หน้าสวนนกที่จังหวัดชายนาฏเหมือนกัน

โชคดีเฮงกันเหลือเกิน

กิโลเมตรอันนี้เป็นหลักกิโลเมตรแฝดด้วยนะคะ
ชาวบ้านแถวสวนนกชายนาฏเขาบอกว่าเป็นหลักบอกระยะทาง
หรือว่าหลักกิโลเมตรที่แปลกไม่เหมือนใคร
เพราะว่าตั้งอยู่คู่กันชิดกันแบบไม่กี่คืบเท่านั้นเอง
แล้วก็สร้างในจุดระนาบเดียวกันอีกด้วย
ตรงนี้แหละค่ะที่ถูกกันไป
ซึ่งถ้าเกิดว่าใครขับรถผ่านตรงจุดกลับรถหน้าสวนนก
บนทางหลวงหมายเลขหนึ่งถนนพะหนโยธินนะคะ

ไม่ได้สังเกตเห็นความแปลกของหลักกิโลเมตรนี้
ก็ต้องเห็นแหละคุณจริง
เพราะว่ามันจะมีกระแสพูดถึงกันมากขึ้นในโลกออนไลน์
ทำให้ใครหลายคนที่ขับรถสัญจรผ่านไปผ่านมา
เริ่มที่จะสังเกตแล้วก็มองดูนะคะ
ในแวดวงของผู้เชี่ยวชาญ
การลงทุนด้านตัวเลขเนี่ย

คู่แฝดนี้ที่จังหวัดชายนาฏโอ้โห
ต้องมีเลขใดเลขหนึ่งที่วนมาถูกแหละ
สังเกตนะว่าพวกหลักกิโลเมตรป้ายบอกทางกิโลต่างเนี่ย
มักจะถูกกันเยอะมาก
มักจะเป็นอีกหนึ่งเลขอีกสถานที่ที่หลายคนคิดเลขไม่ออก
แล้วถ้าเกิดจะไปไปถู แล้วก็เจอ
ดิฉันว่าอันนี้อาจจะถูกถูหรือเปล่านะ
เพราะว่าเลขแปดรู้สึกว่าจะไม่สมประกอบเท่าไหร่

ไม่ควรเอาผ้าสามสีอะไรไปทงไปถูนะ

เขาไม่ได้มีเอาไว้เพื่อขอเลขแต่อย่างใดนะครับ
สำหรับหลักกิโลเขาไม่บอกระยะทางนะครับ
อย่างที่บอกแหละว่าหลักกิโลเมตรแฝดอันนี้
เขาเรียกว่ามันไม่ได้พิเศษแค่เป็นหลักกิโลเมตรแฝดเท่านั้น
เพราะว่าหลักกิโลเมตรคู่นี้
มีเลขประจำหลักกิโลเมตรที่ไปตรงกับรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
ก็คือสองเจ็ดแปดที่คุณชนะบอกนะคะ
ตรงกับรางวัลเลขท้ายสองตัวที่ออก
เจ็ดแปด ในงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมา
แล้วก็สร้างความฮือฮามากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
หลักกิโลแฝดเนี่ยน้องเคยเห็นมาก่อนไหมแบบนี้
ไม่เคยค่ะเพิ่งครั้งแรกเลยค่ะเนี่ยทำงานนี่มานานเพิ่งจะ

หลักกิโลตรงนี้มันเป็นหลักกิโลเมตรที่เท่าไหร่

แต่ดิฉันไม่ได้ไปดูตรงนี้นะ

แต่ว่าเดี๋ยวก่อนคุณผู้ชมสังเกตดูดียังไม่หมด

บอกกันเลยมันยังมีเลขอื่นอยู่นะคุณเห็นไหม
ดิฉันไม่ได้บอกอะไรนะ

นั่นแหละค่ะเป็นเลขเบิ้ลนะคะ

ก็แค่ได้ตาร้ายเสียอ่านหลักเลขกิโลให้ฟัง
ใช่อ่านข่าวให้ฟังเฉยนะจ๊ะ